การจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาอย่างองค์ทาเวศ
แต่ละคนเนี่ยเวลาเข้าไปก็จะไปสการะบูชา
ก็จะเอาของไปถวายของไหว้ไปใช่ไหม

เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมวิธีการเขาไม่อยากจะเรียกว่าไปสักการะเลย
เพราะดูพฤติกรรมนะถือทูบไปหนึ่งกับมือ

ไปใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็ง
ไอ้จังหวะที่พ้นกล้อง ไปนี่อะไร ไอเนี้ย เขาไปทำอะไร
ไปเอาทูบทั้งกำเคาะหัวทาเวท เฮ้ย

แล้วเอามาจุดก่อนเอามาจุดจุดจุดตรงนี้ก่อนแล้วก็น้ำแดงเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกก็คือน้ำแดงของไหว้นะ
กระดกเลยดื่มเลย นี่ไง หนักแล้ว หนักแล้ว

ไม่เหมือนกับการไปเคารพสักกา ระท้าวเวส สุวรรณแบบที่คุณคุณท่านท่านได้ไปทำกัน เออ เออ
เรานำเสนอก็บ่อยนะคนที่ไปกราบกราบไหว้ทาเวศเนี่ย แบบนี้ ใช่

ก็นี่ไงนี่เกิดที่ไหนอยากรู้ก่อน
วัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
เมื่อวันซืนแหละ แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาก็ดูแต่งตัวดีนะพี่เบิร์ต
ใส่เสื้อลายสก๊อตแขนยาวมาแบบนี้รองทงรองเท้า
อันนี้เห็นตั้งแต่ตอนที่เปิดประตูเข้ามาตรงจุดนี้นะคะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเข้ามาเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัด
แล้วก็มาสอบถามหาพระสงฆ์รูปหนึ่ง

รถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาที่ศาลา มาสักการะองค์ท้าวเวสพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาอยู่ในศาลานี้เกือบสิบนาทีนะท่องเหมือนกับบทสวดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ต่อหน้าองค์ท้าวเวส
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือกระดกน้ำแดงค่ะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถออกจากสาราไป
วัดเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ชายคนนี้นะ
แต่เอารูปภาพประกาศแจ้งเตือนไปทุกวัดเลย
วัดไหนที่มีองค์ท้าเวท
ก็เฝ้าระวังพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
จุดทูบบูชาตรงนี้เพราะมีคนเอาทูบเคาะเสียนทาเวศ
เอ้ยเขาปริ้นต์เป็นรูปมาแล้วก็มาติดตรงนี้เลย

บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสม

คนเขาเคารพกลับไหว้บูชาเขาไม่ยอมหรอก